เรื่องของการเลือกตั้งสอสอระดับเขตในกรุงเทพมหานคร
ก็คือเขตเก้าหลักสี่นั่นเองนะครับ
จับตามองว่าผู้สมัครคนไหนเข้าเป้าเข้าวินบ้างนะฮะ
ก็ตั้งแต่เช้าแล้วครับบริเวณที่สำนักงานเขตหลักสี่
ซึ่งถือว่าเป็นจุดในการรับสมัคร
ปรากฏว่าผู้สมัครแต่ละคนไปพร้อมกับหัวหน้าพัก
พากันไปตั้งแต่เช้าตั้งแต่ก่อนที่จะเปิดรับสมัครตั้งแต่แปดโมงครึ่งเลย
นะครับนี่ฮะให้คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศกันซะหน่อย

คุณเต้มงคลกิจสุขสินธารานนท์หัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิรัย
เดินทางมาพร้อมกับนายรุ่งโรธอิบรอฮิมนะครับ
เดินทางมาที่นี่เป็นพักแรกเลยคุณนะ

คุณเต้บอกอย่างมั่นใจนี่ยื่นกอดอกแบบนี้ฮะ
นี่ผมมั่นใจว่าจะได้คะแนนเป็นอันดับหนึ่ง
และการเลือกตั้งครั้งนี้ต้องจับตาดูทุกอย่าง

นี่คุณเต้มาก่อนเลยนะฮะ
ใช่ค่ะทีนี้ดูตามมาหน่อยดีไหมคะ

พูดถึงมาดามหลีนางสรรรัฐเจนจาคะ

นี่ผู้สมัครจากภักดิ์พลังประชารัฐนะ
นี่ฮะแน่นอนก็ต้องมาพร้อมกับคุณศิระ
ใช่ค่ะแล้วก็เนี่ยเจ็ดโมงเก้านาทีออกจากสำนักงานพัก
มาที่สถานที่รับสมัครนะคะก็อยู่ไม่ไกลกันแล้วค่ะ

กำลังใจกองเชียร์มาเพียบเลย
แล้วก็เนี่ยแน่นอนค่ะสามีอย่างคุณศิราบอกว่ามั่นใจเลยแหละ

คุณศิระก็มาส่งมองตาปริบเหมือนกันเพราะอะไร
เขตพื้นที่นี้เป็นเขตของตัวเองแต่เก่าก่อน

ถูกสารรัฐธรรมนูลตัดสินให้พ้นจากสมาชิกภาพสส
แล้วก็ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองเป็นเวลา ยี่สิบ ปี
จากความผิดเคยต้องคำพิพากษาถึงที่สุด
ให้จำคุกในคดีช่อโกงเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะคุณนะ
มันก็เลยต้องมีการเลือกตั้งใหม่ในเขตเก้านี้ภายใน สี่สิบห้า วัน
กรกตได้กำหนดให้มีการเลือกตั้งในวันที่ สามสิบ มกราคม
นี่นะครับก็เลยต้องมามองตาปริบแบบนี้แต่ไม่เป็นไร
ส่งภรรยาเข้าสมัครนะฮะ
ส่วนอีกคนนึงที่ถูกจับตามองเหมือนกันนะครับ

คือคุณกรุณพลเทียนสุวรรณผู้สมัครสอสอพักก้าวไกล
เดินทางมาพร้อมกับหัวหน้าพักสุดหล่อคนนี้นะฮะ
ก็คือนายพิธาลิ้มเจริญนะครับ
มีกองเชียร์มาถือป้ายตะโกนพักเก้าไกลสู้
และขอโอกาสจากชาวหลักสี่
และไม่กลัวว่าจะเป็นฐานเสียงของใครด้วย
หลังจากก่อนหน้านั้นมีเรื่องราวดราม่าในป้ายหาเสียง
ของคุณกรุณพลด้วยนะ
เกี่ยวกับการที่ไปอะไรกับคุณศิระเขานะฮะ

ส่วนพักเพื่อไทยค่ะคุณผู้ชมคึกคักไม่แพ้กันเลย
ก็มีมาให้กำลังใจนะ
นายสุรชาติเทียนทองผู้สมัครจากพรรคเพื่อไทย
นี่ใครส่งฮะใครส่งเข้าประกวดฮะ
คุณหมอชนละนานศรีแก้วหัวหน้าพักค่ะ
แล้วก็คุณหมอชนละนานบอกว่าโอ๊ยผมมั่นใจมาก
และที่สำคัญผมจะทวงศักดิ์ศรีชาวหลักสี่กลับคืนมา
เออนะฮะส่วนพักกล้าเนี่ยโอ้โห
ส่งนายอัธวิทย์สุวรรณภักดีเลขาธิการพัก
ลงชิงตำแหน่งเก้าอี้ด้วยตัวเองเลยนะครับ
เพราะว่าเป็นอดีตสอสอพื้นที่หลักสี่จตุจักรนะฮะ

หัวหน้าพักกล้าก็คือนายกรจาติกวนิษฐ์นะครับ
ก็มาพร้อมกับทีมงานและมาพร้อมกับกองเชียร์
โดยคุณอัธวิทย์มั่นใจเต็มร้อยเลยว่าจะชนะการเลือกตั้งซ่อมนะฮะ
เพราะถือว่าคุ้นชินกับพื้นที่
เคยเป็นอดีตสอสอพื้นที่หลักศรีจตุจักรแห่งนี้แหละฮะ
แล้วก็เป็นการใช้สนามนี้ทดสอบการเมืองสร้างสรรค์

อันนี้แนวคิดของพักกล้านะฮะ
ใช่ค่ะส่วนอีกหนึ่งพักก็คือพักไทยพักดี
ส่งนายพันเทพฉัตรนรัตน์นะคะลงสมัคร
แล้วก็มีคุณหมอวรงเดชกิจวิกรมหัวหน้าพัก

ไหว้พ่อแม่ก่อนมาสมัครวันนี้
แล้วก็มั่นใจด้วยนะว่าจะปักทงแรกที่เขตหลักศรีให้ได้
บอกไว้ด้วยเดี๋ยวจะปราบมุ่งปราบอะไรบ้างล่ะ
ทั้งกุ้ยทั้งกลางทั้งโกงแล้วก็ปกป้องสถาบัน
อันนี้คือมาเพื่อจะจับหมายเลขผู้สมัครนะคุณ
หมายเลขประจำตัวเพื่อเอาไปใช้ในการหาเสียงเลือกตั้งนะคุณ
กองชงกองเชียร์ที่ติดตามผู้สมัครมาแต่ละคนนะคุณ
ชูป้ายส่งเสียงเชียร์เปิดรถเครื่องเสียงให้กำลังใจ

แล้วก็มีป้ายหาเสียงที่เขียนหมายเลขด้วย

พอจับได้เลขอะไรปุ๊บนี่คือพร้อมเลยใส่เลขไปทัน
พร้อมใส่เลขปุ๊บเลยแล้วก็จะแห่กลองยาว
ในการที่จะ ไปหาเสียงทันทีนะครับ

คณะกรรมการเลือกตั้งประจำเขตหลัก
ได้ให้ผู้สมัครทั้งเจ็ดพักการเมือง

ผลออกมาอย่างไรบ้างนี่ครับเบอร์หนึ่งได้แก่
ผู้สมัครสอสอภักดิ์ไทยภักดีนะครับนายพันเทพฉัตรนรัตน์
เบอร์สองได้แก่นายอัธวิทย์สุวรรณภักดี

ส่วนเบอร์สามคุณได้แก่นายสุรชาติเทียนทอง
ผู้สมัครสอสอภักดิ์เพื่อไทยนะครับ
และสำหรับเบอร์สี่นะฮะได้แก่นางสาวสกุลรัฐกลิ่นดี
ผู้สมัครสอสอพักยุทธศาสตร์ชาติ
เบอร์ห้าครับนายรุ่งโรจน์อิบรอฮีมผู้สมัครสสพรรคไทยศิวิ
ไลแล้วก็เบอร์หกนะครับนายกรุณ
จากพรรคครูไทยนะครับอะอันนี้ทั้ง แปด เบอร์เรียบร้อยแล้วนะคุณนะ ใช่ค่ะ ทีเนี้ยอยากดูประวัติผู้สมัครแต่ละคน

เผื่อจะได้ทำให้ชาวหลักสี่เนี่ยเอ๊ะฉันจะเลือกคนไหนยังไงดี

ค่ะ มาเริ่มกันที่เบอร์หนึ่งเลยนะคะ
นายพันเทพฉัดนรัฐผู้สมัครจากพรรคไทยภักดี
อายุ สี่สิบสาม ปีค่ะ เป็นนักธุรกิจไฟแรง
ที่เกี่ยวกับการให้บริการโทรคมนาคม
แล้วก็เป็นผู้ชำนาญการในคณะกรรมธิการหลายคณะด้วย

เบอร์สองนะฮะนายอัธวิทย์สุวรรณภักดีนะครับ
ผู้สมัครจากพักกล้าอายุ สี่สิบสาม ปีนะฮะ
เคยเป็นอดีตสสกรุงเทพมหานคร

เป็นอดีตคณะทำงานเศรษฐกิจภักดิ์ประชาธิปัตย์
และปัจจุบันดำรงตำแหน่งเลขาธิการพักกล้านะครับ

นายสุรชาติเทียนทองผู้สมัครจากพักเพื่อไทยอายุ สี่สิบสอง ปี
เป็นอดีตสสเขตหลักสี่ปีห้าสี่พรรคเพื่อไทยนะคะ
เป็นลูกคนที่สามของคุณสนเทียนทอง
แล้วก็ทำในพื้นที่เขตหลักศรีมาตั้งแต่ปี ห้าสิบ แล้ว

แต่มาได้รับเลือกให้เป็นสอสอในปีห้า
ในสังกัดพักเพื่อไทยนะคะ
ส่วนผู้สมัครจากพรรคก้าวไกลนะฮะพรรคก้าวไกลนะครับ
ก็คือนายกรุณพลเทียนสุวรรณนะฮะ
ก็เบอร์หกนะครับอายุสี่สิบห้าปีนะฮะ
คุ้นหน้าคุ้นตานะครับเพราะว่าเป็นนักแสดงที่มีฝีไม้ลายมือมากความสามารถ
แล้วก็เป็นผู้ที่แสดงจุดยืนทางการเมืองอย่างชัดเจนมาตลอด
รอบนี้พักเก้าไกลเนี่ยตัดสินใจส่งคุณเพชรกรุณพลเนี่ย
ซึ่งเป็นผู้สมัครหน้าใหม่ลงมาขอพิสูจน์คะแนนเสียงนะครับ

ส่วนอีกเบอร์หนึ่งก็คือเบอร์เจ็ดนะฮะ
ก็คือนางสรรรัฐเจนจาคะผู้สมัครจากภักดิ์พลังประชารัฐนะครับ
หลายคนก็เรียกติดปากอยู่แล้วว่ามาดามหลีอายุ ห้าสิบเอ็ด ปีฮะ
เป็นประธานกรรมการบริษัทเอกชนหลายแห่ง
ทำธุรกิจนำเข้าเครื่องยนต์มือสองรายใหญ่

ที่ผ่านมาก็แน่นอนฮะอยู่เคียงข้าง
แล้วก็เป็นเบื้องหลังของทีมงานเพื่อนศิระคอยช่วยงานสามี

แล้วก็ต้องเอ่ยถึงอีกหนึ่งท่านนะฮะก็คือเบอร์แปดนะฮะ
นายเจริญชัยสิทธิ์ผู้สมัครสอสอจากพรรคครูไทยด้วยนะครับ
ค่ะ ทีนี้คุณผู้ชมคะดูเรื่องการเลือกตั้งซ่อมครั้งนี้หน่อยค่ะ
สำหรับเขตเลือกตั้งที่ เก้า อันนี้ประกอบไปด้วยเขตหลักสี่กับเขตจตุจักร
แต่ต้องบอกนะว่าเขตจตุจักรมีอยู่สามแขวง
ก็คือแขวงลาดยาวเสนานิคมแล้วก็จันเกษมนะคะ
ทีนี้วันที่ สามสิบ มกราคมนี้ที่จะมีการเลือกตั้งซ่อม
คนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งหมดเนี่ยนะคะ
มีอยู่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดร้อยหกสิบสี่ คน

ผมหนึ่งในนั้นเพราะผมอยู่เขตหลัก๔
ใช่ก็แน่นอนแหละเดี๋ยวคุณก็ต้องไปใช้สิทธิ์วันนี้
ในรายการพิเศษของเราคุณก็จะได้ฟังแนวคิดนโยบาย

นี่ค่ะในจำนวนคนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยนะคะ
ก็แบ่งเป็นผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งเขตหลักสี่เนี่ย

ส่วนในเขตจตุจักรสามแขวง
ลาดยาวเสนานิคมจันเกษมเนี่ย

หน่วยเลือกตั้งทั้งหมดสองร้อยแปดสิบหน่วย
ก็จะเป็นเขตหลักสี่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง หน่วย
เขตจตุจักรเนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบแปด หน่วย
แล้วจำนวนผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ย
หน่วยละประมาณ หกร้อยถึงแปดร้อย คน

เมื่อตอนปลายปี สามสิบ ธันวาคมปีที่แล้วเนี่ยนะคะ
ทีนี้ผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งครั้งนี้เนี่ย
ลดลงจากการเลือกตั้งเมื่อปีหกสอง
ที่มีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ คน
ครั้งนั้นเนี่ยคนมาเลือกตั้งประมาณร้อยละเจ็ดสิบนะคะ
มีบัตรดีหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่ใบ
บัตรเสียสองพันสามร้อยสิบสองใบ
แล้วก็ไม่ได้เลือกใครเลยเนี่ย สองพันสองร้อยเก้า ใบ
ส่วนการเลือกตั้งในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมปี หกสอง

นายศิระเจนจาคะพรรคพลังประชารัฐ
ได้ไป สามหมื่นสามพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด คะแนน
รองลงมาค่ะก็คือนายสุรชาติเทียนทองจากเพื่อไทย

นายกริจนุชาสันเสริญพักอนาคตใหม่

แล้วก็พลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยพักประชาธิปัตย์

แล้วก็พักเศรษฐกิจใหม่นะคะนายศักดิ์พัฒน์ สวามิวัฒน์

ทีนี้สัดส่วนสสกรุงเทพมหานครทั้ง สามสิบ เขต

ตอนนี้เนี่ยพรรคพลังประชารัฐได้ สิบเอ็ด ที่นั่ง

ครับถือว่าเป็นตีกลองศึกกันแล้วนะฮะ
สำหรับการเลือกตั้งในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานคร

เราพาไปดูบรรยากาศสักนิดหนึ่งไหมคุณ